สุภาชัยอาทิตย์ที่แล้วไปซื้อกำไรคาเทียให้คุณไอ้อ้ำถูกต้องไหม
ล้านกว่าบาทล่าสุดเนี่ยเอสุภาชัยซื้อลิขสิทธิ์เพลงจาก
หรับตั๊กกะแตนชนระดากับเอสุภาชัยเนี่ยนางเซอร์ไพรส์เอแต่งโอ้ ปั้งอยู่นะ ปั้งไม่ ก็เพลงของนางเยอะตั๊กแตน แล้วเพลง
ใช้ได้หมดทุกเพลงเพลงดังดังทั้งนั้นเลย ถูกซึ่งนางไปซื้อลิขสิท
จากแกรมมี่โกมาเลยนะครับเพื่อให้ร้องให้แฟนคลับฟังกันแบบเต็ม
เต็มอีกครั้งเลยเออตั๊กแตน ก็เผยคลิปวินาทีที่ถูกเซอร์ไพรส์ด้วยใบหน้าที่
เพลงเก่ามันต้องดังกว่าเพลงปัจจุบันทุกวันนี้ทำเพลงให้ดังนี่ยากนะ

แม่ลูก สัญญาให้ดูเลย นางร้องไห้

แต่ที่นางแต่งตัวสวยแล้วตัวผอมลงแล้วนาง

ร้องไปเลยพันคำแสนคำนะลูกนะ เราจะได้มาเปิดผ้าม่านกันด้วยกันนะลูกนะ
แกมมี่เขาก็น่ารักมากลูกเขาให้แม่มาให้ลูกนะนะ
ลูกต้องรักเขาด้วยและรักรักกันนะลูกนะ เอฟ ซี ลูกจะได้ดูลูกแล้ว
ไม่ใช่แม่มันคือมันมันมัน ค่ะ ไม่เป็นไรลูกนะนะวันนี้เรามีความสุขกัน
เราไม่ต้องพูดเรื่องอื่นแล้วลูกรักกันไป นะ เขาออกมาแล้ว ลองได้เจ็ดคำ อ่า ก็จะหยุดอย่างเงี้ย

สิทธิ์เป็นของนางนางจะร้องได้เท่าไหร่ก็ร้องได้หมดเลย
ได้ร้องได้กี่ปีกี่ปีถูกป่ะ เพราะเขาไม่ได้ขายขาดแล้ว ถูกไหมแม่ แต่เนี่ย เขาไม่ขายอยู่แล้ว แต่เขาอาจจะมีสิทธิ์ซื้อได้ไปซื้อสิทธิ์มาให้เขาอะไรอย่างเงี้ยนึกออกป่ะ
คือเขาบอกว่าอ่านสัญญาเลยทุกอย่างเป็นของเราแล้วลูกร้องได้หมดนะ

หนึ่งสิงหาคมจนถึงสามสิบกันยายนปีหก

เห็นไหมทุกอย่างเขาให้เราหมดแล้ว

จากนั้นตั๊กกะตานก็แบบกราบคุณเอสุภาชัยพังน้ำตาเลย
คือเอาง่ายคือไปซื้อลิขสิทธิ์ให้ร้องได้อีกหนึ่งปี
ค่ะดังนั้นก็เวลาไปงานไปอะไรก็ร้องเพลงได้เลย

เพราะทุกวันนี้ศิลปินร้องเพลงก็ต้องเสียเงินนะ

อย่างแบบว่าของเราอย่างเอทามจะจัดคอนเสิร์ตเก้าศูนย์อย่างเงี้ย

อืม อืม จ่ายไหมเนาะ

เมื่อก่อนนี้นักร้องตอนเวลาทำคอนเสิร์ตปุ๊บเมดเล่อะ

ร้องเยอะเลยเดี๋ยวมันแพงใช่ไหมล่ะ จ่ายเยอะร้องเยอะจ่ายเยอะ ข่าวใส่ไข่ สดกว่า
ใคร ใหม่กว่าเดิม เพิ่มเวลา ข่าวใส่ไข่

เพิ่มเวลา

ข่าวใส่ไข่ สด

โปรดติดตามตอนต่อไป